ได้เวลาในการตรวจสอบเรื่องราวในโลกโซเชียล
เหตุทำร้ายร่างกายเหตุความรุนแรงยังเกิดขึ้นเป็นประจำ
แล้วก็โอ้โหเมื่อมีคลิปออกมาก็ถูกเผยแพร่กันนะครับ
แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการตรวจสอบ
มีคลิปหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องราวเนี่ย
มีจุดเริ่มต้นจากการเติมน้ำมันจนล้นถัง

ใช่ฮะทำให้รถจักรยานยนต์ที่เขาไปเติมน้ำมันเนี่ย

แล้วก็ทำให้เจ้าของรถจักรยานยนต์ไม่พอใจ
ที่เด็กปั๊มเติมน้ำมันล้นถัง
จากนั้นยกพวกมารุมทำร้ายกัน
เรื่องราวตรงนี้นะฮะเกิดขึ้นโดยมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เลี่ยงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
นี่แหละครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีผู้โพสต์
ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าแก้วจิตรา
เป็นผู้ที่โพสต์ไว้แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
สังเกตแล้วฮะรถเก๋งสีดำป้ายแดงคันนี้เข้ามาวนก่อนหนึ่งรอบ
หลายคนอาจจะมองว่ารถเก๋งนี่เกี่ยวอะไรด้วย

จากนั้นมีรถจักรยานยนต์หลายคันเข้ามาแล้วก็ซัดเลย
กลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุทยอยเพิ่มกันมาแปดคน
เด็กปั๊มที่นั่งกันอยู่สองคนเป็นเด็กปั๊มผู้ชายสองคนนะครับ
เด็กปั๊มสองคนเนี่ยโอ้โหหนีตายเอาตัวรอดสิคุณ
คนหนึ่งถูกรุมสกรรมอยู่
อีกคนพยายามวิ่งหนีไป
แต่ท้ายที่สุดนะฮะก็ยังถูกลากตัวมาทำร้ายซ้ำอีกนะครับ
ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจะยิงปืนขู่สองนัด

คดีไม่มีใครโดนลูกหลงจากกระสุนปืนนะครับ
ทางผู้จัดการปั๊มก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

เนื่องจากหนึ่งในวัยรุ่นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาเติมน้ำมันกับแม่
ที่เด็กปั๊มซึ่งเป็นผู้หญิงต่างด้าวจะเติมน้ำมันให้
แต่เด็กปั๊มผู้หญิงเติมน้ำมันจนล้นถัง
เลยมีเรื่องบานปลายกันนะฮะกับ
ถกเถียงกันกับเด็กปั๊มผู้หญิงคนนี้
แล้วก็เด็กปั๊มผู้ชายสองคนก็เข้ามาหาเจ้าของรถด้วย
ปรากฏนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของสาเหตุการทำร้ายกันนะครับ
ฟังเสียงเจ้าของปั๊มหน่อยฮะ เติมน้ำมันล้นแล้วพนักงานก็คือขอโทษอะไรเงี้ยครับก็นำผ้ามาเช็ดให้ปกติ แต่เผอิญว่าผมว่าคนขับน่าจะเมาครับ
ผู้จัดการปั๊มก็เล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นนะครับ
นั่นก็คือการเติมน้ำมันจนล้นถัง

เด็กปั๊มผู้หญิงต่างด้าวขอโทษแล้วนะขอโทษแล้วแล้วก็นำผ้า
แล้วก็เลอะรถแต่กลับถูกแม่ลูกด่าทอในธรรมนองว่ารถแพงนะนะครับมีค่ามากกว่าตัวเธอซะอีก เด็กปั๊มผู้ชายทั้งสองคนนะครับ ก็เข้ามาในลักษณะเหมือนจะห้ามปราม
แต่ปรากฏว่าในส่วนของเจ้าของรถแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ว่าเป็นเรื่องที่เด็กปั๊มสองคนผู้ชายนั้นเข้ามามองหน้า

ดังนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุจึงพาพวกย้อนกลับมาทำร้าย

เล่าให้ฟังว่าหลังจากคู่แม่ลูกออกไปแล้ว

เพราะได้ขอโทษเรื่องน้ำมันที่ล้นถังไปแล้ว

ก็เกิดเป็นภาพตามคลิปนี่แหละครับ
ลูกค้าคนเดิมกลับมาพร้อมกับพาพวกมารุมสกรรมทำร้ายเด็กปั๊มจนบาดเจ็บ
ส่วนจะมีเรื่องอะไรมาก่อนหรือไม่นั้น

แต่ว่าผู้ที่ถูกทำร้ายเป็นเด็กปั๊มผู้ชายสองคนนะ
เด็กปั๊มผู้หญิงไม่โดนนะครับ
ด้านพันธ์ตำรวจโทชัดชัยจากวิวัฒนากุลรองผู้กำกับการโรงพักบางพลัด
บอกว่ารู้ตัวผู้กระทำผิดทั้งหมดแล้ว
เหตุที่แท้จริงไม่ใช่แค่เติมน้ำมันล้นถัง
แต่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกจึงยกพวกมาทำร้าย ตอนนี้รอรวบรวมหลักฐานเสร็จจะขอออกหมายจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทันที ส่วนชาย
ที่ใช้ปืนยิงขู่นั้นนะครับตำรวจทราบแล้วว่าชื่อมดอายุ สามสิบ ปี และคุณผู้ชมฮะเห็นรถเก๋งคันหนึ่งสีดำป้ายแดง
ตั้งแต่แรกของคลิปนั่นแหละฮะเกี่ยวพันกันด้วย
คันที่มาวนแล้วก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ฝั่งทน
ซึ่งตอนนี้พอรู้ตัวแล้วก็จะเตรียมออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่าต่อไป
แล้วก็ตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดด้วยนะครับ